นะคะสำหรับเกมนี้นะคะผู้เล่นจะได้อะไรบ้างนะคะคือหนึ่งได้เรียนรู้กฎหมายนะคะสองได้เรียนรู้วิธีการบริหารการเงิน
เรามีเงินก้อนหนึ่งเนี่ยเราจะบริหารเงินของเราอย่างไรดีนะคะ
สุดท้ายที่สำคัญนะคะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เกมนี้นะคะเป็นการจำลองชีวิตคนนะคะแปดชีวิตนะแปดชีวิต
นะคะ เพราะฉะนั้นรูปแบบเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับชีวิตจริงนะคะ
อย่างเช่นเรื่องป้านิ่มรวยทางลัดนะคะ เป็นเรื่อง หนี้นอกระบบ
นะคะป้านิ่มเป็นแม่ค้าส้มตำรสแซ่บนะคะเป็นแม่ค้าขายส้มตำชอบเล่นหวยเป็นประจำ
ร็จแล้ววันหนึ่งอะ เจ้าป้านิ่มเสียเสียเงินค่าหวยเราต้องไปกู้ยืมเงินนอกระบบ
คือการเป็นเล่นเล่นเกมหาเกมนี้นะคะ หรือว่าขจิ
จิตต้องไปซื้อรถนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องไปทำเอ่อไปซื้อรถไถนานะคะ เสร็จแล้วปรากฏว่าขาดขาดสนเงินนะคะ
ต้องเอาที่ดินไปทำสัญญาจำนอง
อันนี้นะคะเป็นการสอนเรื่องจำนองกับขายฝากต่างกันยังไง
เหมือนอย่างที่เอ่อเรามีปัญหากันเยอะๆนะคะ
ประชาชนที่มีปัญหาเรื่องของการขายฝาก
ปัญหาส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาไม่รู้ว่า จำนองกับขายฝากต่างกันยังไง
ตอนที่ไปทำสัญญาเนี่ยกรรมสิทธิ์เป็นของใครนะคะ
แล้ววันหนึ่งถ้าไม่สามารถส่งเงินให้กับเจ้าหนี้ได้

อันนี้พอเล่นเกมแล้วเขาสามารถตอบได้เลยนะคะ
ว่า กฎหมายในเรื่องจำนองขายฝากต่างกันยังไง
แล้วเวลาเกิดปัญหาในชีวิตเข้าไปแก้ปัญหาในชีวิตได้นะคะ
อุไรจำใจจำเป็นก็เป็นเรื่องของการขายฝาก
นวลโกอินเตอร์ เป็นเรื่องการชำระหนี้เงินกู้
เหมือนที่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่า
ถ้าเราจะต้องชำระหนี้เงินกู้ต้องเป็นหลักฐานอะไรบ้าง

นะคะหรือหรือว่าอย่างเรื่องเอกสิงห์มอเตอร์ไซค์นะคะ
เป็นเรื่องของการทำสัญญากู้ยืมเงิน
เป็นพนักงานโรงงานนะคะ จะไปกู้ยืมเงินเจ้านาย

นิ้งป้ายแดง เป็นเรื่องการทำสัญญาเช่าซื้อ
คือเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันของเราเลย
ที่เราต้องการมีรถแล้วไปเช่าซื้อ
วันหนึ่งเราส่งรถไม่ได้ เราจะแก้ปัญหายังไง
หรือว่าเอารถไปคืนไฟแนนซ์แล้ว
ภายหลังกลับโดนไฟแนนซ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายอีก
อันนี้สอนในนี้หมดเลย เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ครูโชคน้ำผึ้งหยดเดียวก็เป็นเรื่องเช่าซื้อเช่นกันนะคะ
ส่วนฤดีรูดปื๊ดก็เป็นเรื่องบัตรเครดิต

เสร็จแล้วก็ ต่อมานะคะในในเกมค่ะ
เราจะให้ผู้เล่นนะคะได้บริหารการเงินของตัวเองนะคะ
เมื่อเราเล่นแล้วนะคะ เราจะได้ได้เงินได้เงินมานะคะ กับได้หัวใจ

ผู้เล่นจะต้อง เอ่อบริหารเงินของตัวเองนะคะ
อันนี้เรียกว่าเป็นบอร์ดวางแผนการเงินนะคะ
จะต้องไปฝากออมทรัพย์หรือว่าเลือกฝากประจำ
ลงทุนหรือว่าเล่นการพนันนะคะ
อันนี้เขาต้องคิดของเขาเองนะคะ
ว่าเขาจะบริหารเงินของเขาอย่างไรนะคะ
เสร็จแล้วหัวใจใช้ทำอะไรนะคะ

เขาจะไปเลือกเลือกซื้อของนะคะ
จะเลือกซื้อรถ ซื้อโซฟา ซื้อโทรศัพท์มือถือนะคะ

เขาจะต้องคิดของเขาเองว่า
สิ่งที่เขาซื้อเนี่ยในภายหลังนะคะ

สิ่งที่เขาซื้อมาเนี่ยจะช่วยเขาได้หรือเปล่า
ซึ่งตรงนี้ค่ะเราจะมีการ์ดสถานการณ์ร่วมขึ้นมานะคะ

มีงานรายได้ดีให้ทำนะคะ
แต่ต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างนี้นะคะ
ถ้าคุณซื้ออันนี้เอาไว้ก็สามารถเอามาช่วยคุณได้

สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการพนันนะคะ
ตอนแรกที่ที่เราคิดเกมขึ้นมาเนี่ย
แล้วก็มองว่าเอ๊ะควรจะมีการพนันหรือเปล่า

ถ้าเราไปเห็นในต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วการพนันเป็นสิ่งที่อยู่คู่สังคมไทยเลย

เราจะเก็บเอาไว้ใต้พรมดีหรือหยิบขึ้นมาบนโต๊ะ
ก็ศูนย์ก็เลยตัดสินใจเอาขึ้นมาบนโต๊ะ

เขาเลือกเขาจะรู้สึกเองว่าเขาเลือกที่จะไม่เล่นการพนัน
เคยมีนะคะ เราไปต่างจังหวัด
คุณลุงบอกว่า ไปเล่นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
คุณลุงบอกว่า คุณลุงเลือกเล่นการพนันตั้งแต่แรกเลยนะคะ

มันเลือกไปลงทุนปรากฏว่าเขาได้เงิน
มันจะทำให้สะท้อนขึ้นมาได้เลยนะคะว่า
ในชีวิตจริงๆเราไม่ควรจะเล่นการพนันนะคะ